ถึงจรรย์มโนเพชรจะจากไปกว่า สิบห้า ปีแล้ว

ยังอยู่ในความประทับใจของคนรุ่นหลังไม่เสื่อมคลาย

จะพาไปพูดคุยกับผู้ใกล้ชิดคุณจรรย์มากที่สุดคนหนึ่ง
ขณะที่ว่าลูกชายของคุณจรรย์เรียกเขาว่าเตี๋ย
ก่อนที่จะเรียกคุณจรรย์ว่าพ่อซะอีกค่ะ
และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับคุณมานิตอัชวงศ์ค่ะ
คือผู้ที่ดูแลจรรย์มิวเซียม
แล้วก็ยังเป็นผู้จัดการส่วนตัวของคุณจรรย์มโนเพชรด้วยนะคะ

สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ
ขอบคุณค่ะยินดีมากๆเลยที่ได้มาเที่ยวที่จรัญมิวเซียมนะคะ
ตอนแรกเลยค่ะขอย้อนถามย้อนกลับไปก่อนเลยค่ะ
ว่ารู้จักกับคุณจรรย์มโนเพชรได้ยังไงคะ
ก็ไปงานวันเกิดของ เพื่อนของน้องชาย

ระหว่างเดินเข้าซอยก็ได้ยินเสียงเพลง
โฟกซอง เล่นกีตาร์กับเพลงน้อยใจยา

ก็รู้สึกว่าเออไอ้น้องคนนี้เล่นประหลาด
เพราะว่าปกติไม่เคยได้ยินใครเขาเขาเล่น
ประหลาดก็ตรงที่ว่าเป็นเพลงโบราณ

เป็นเพลงพื้นเมือง นะคะแต่ว่ามาเล่นกับกีตาร์ใช่ครับ

แล้วพอเข้าไปถึงงาน ก็เห็นเจ้าของวันเกิด
ซึ่งเป็นลูกชายกับแม่ฟ้อนอยู่กลางเว
ทีฟ้อนน้อยใจยา แปลก มากครับ ตามภาษาผมผม ผมตีความว่า ซึ่งสมัยนั้นมันเป็นเรื่องแปลกหรือเปล่าคะอยู่ดี จะมา มาฟ้อน
ด้วยพลังของบทเพลงที่เขาเล่นเนี่ย ค่ะ
มันดึงให้ คนฟ้อน นึกอยากจะฟ้อนขึ้นมา
เพลงจบเจ้าของวันเกิดก็มาสวัสดีผม

เรียก ช้างเผือกมา

มาคุยกันถึงออกอัลบั้มได้ยังไงคะ?

ผมเจอใครที่น่าสนใจผมก็จะถามว่า

คนอื่นก็มักจะมีการบอกว่าเท่านั้นเท่านี้ต่อรองกัน

คุณมณิษฐ์เป็นผู้จัดการผมก็แล้วกัน
ให้เป็นผู้จัดการตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
ตั้งแต่วินาทีนั้นผมก็เป็นผู้ ติการ เพราะเกี่ยมเข้าของ เงินทองฝ่ายตั้งนายบ่หมายเกี่ยวข้องมาละ

เรื่องราวของวัฒนธรรม
ล้านนาก็ยังอยู่จนกลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์จรัญมิวเซียม

อยู่ครับที่ที่ที่ผมทำตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย

ก็มาสร้างกิจกรรม ต่างๆที่จะเกิดขึ้นที่นี่ อ๋อ
นอกจากที่จะได้เรียนรู้กิจกรรมต่างๆ
ยังมีของชิ้นสำคัญของคุณจรรย์ด้วย
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีต่าง

เครื่องดนตรีที่มีความเป็นมาเป็นไป

ผมอยู่ในวงสังคมศิลปะวัฒนธรรมมานาน
ตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าสู่วงการทำเทปทำซีดีนะฮะ
ก็ได้ยินว่าเครื่องดนตรีพิณเปี้ยเนี่ย สูญหายไปจากล้านนาหลายสิบปีแล้ว
วันหนึ่งก็ได้อ่านพบข่าว ว่า มี พ่ออุ้ย คำแปงโนจา
มีชีวิตอยู่ที่ที่เชียงราย ผมกับคุณจรัญก็ขึ้นไปพบเลย
ตีรถขึ้นไปเลย ก็ไปดูแลแก โอเคโดยสรุปก็ดูแลกายใจ อืม
เรียบร้อย พามาหาหมอที่กรุงเทพพามารักษาพามาอยู่ที่บ้าน
แล้วแล้ววันหนึ่งอุ้ยก็บอกเองอะ อยากจะสอนพินเปี้ยผมว่าจะทำยังไงล่ะ
ก็นี่ไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวลูก

เดี๋ยวก็ไปจ้างเขาหล่อ อ๋อคือตอนนั้นก็ยังไม่มีเครื่องดนตรีชิ้น
นี้ขึ้นมาก็คือต้องสร้างขึ้นมาทำขึ้นมา มันมีมันมีเฉพาะหัว
เนี่ย มันถูกขายในตลาดแอนติก ชิ้นละหลายหลายพันหลายหลายหมื่น
ค่ะ เพราะนั้นเราก็หล่อขึ้นมาใหม่ อ๋อก็เลยกลายเป็น กิมเปียขึ้น มา แล้วก็เปิดการสอน
ทุกวันนี้ผินเปี้ยมีชีวิตกลับมาแล้ว หลังจากที่ก่อนเกือบจะสูญหายไปแล้ว ใช่ครับ
เรียกได้ว่าคุณจรัญน่ะนำกลับมาอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ อืม ถูกต้องที่สุดครับ
แต่ว่านอกจากขวัญได้ข่าวมานอกจากที่คุณจรัญจะเล่นดนตรีเองแล้วเนี่ย
มีอัลบั้มออกมาเองแล้วเนี่ยคุณมานิตเอง คุณเตี่ยเองก็มีส่วนร่วมในการเล่นดนตรี ครับ
เพลงหนึ่งเหมือนกัน อ่าใช่ไหมคะ โอเคครับ ครั้งนั้นคุณจรัญบันทึกเสียง
เตรียมตัวบันทึกเสียงที่ห้องอัดไพบูลย์สุภวารี แกนึกไงขึ้นมา ค่ะ
ซื้อระฆัง แล้วก็ไปกันเสาชิงช้าไปซื้อ ค่ะ
แกก็เลือกมาเป้งเป้งเป้งอันนี้ก็ไม่ได้
ก็ต้องร้องเพลง คุณจรัญบอกคุณมนิตเนี่ยเป็นคนตีระฆังในเพลงอุ้ยคำ
อุ้ยคำคนแก่
ท่าทางใจดี ลูบหัวบ่มีเป็นดีเอ็นดูล้ำ
มานิดคะขวัญขอถามหน่อยแล้วกันถ้าหากคุณจรัญเนี่ยเขาทราบว่าที่นี่กลายเป็น museum ไปแล้วเนี่ย
ขวัญว่าคุณจรัญเขาจะรู้สึกยังไงบ้าง ผมผม
ผมถือว่าผมผมและหรือน้องไม้ไตรสุรีเนี่ยได้ทำงานสืบทอดแก
ผลงานของแก เช่นแกแกเป็นคนรักเด็ก

แกเป็นคน ดูแลสังคม นี่ไงฮะสิ่งเหล่านี้เราเราเราทำอยู่

ขณะนี้ผมก็เริ่มเตรียมตัวแล้วว่า จะให้น้องไม้เซ็ตเครื่องไว้
แล้วก็บันทึกคลิป คลิปเสียงผมเนี่ยหรือภาพผมเนี่ย
เล่าเป็นเป็นช็อตเป็นช็อตเป็นช็อตเป็นช็อตช็อต อ่าแล้ว ก็ แต่ละส่วนของบ้าน ช่วย อธิบาย
วันที่ผมไม่หายใจแล้วเนี่ยใครมาก็ กดดูเอาเองก็แล้วกัน บ่รว
โหอันนี้เป็นความตั้งใจเอาไว้ นะคะตั้งใจไว้ครับ
และเมื่อกี้ค่ะสำคัญข้อแม้ของบ้านเนี่ยขวัญคงต้องปฏิบัติตามจริงๆ
ข้อสามคือต้องมีกับข้าวกับปลามาต้อนรับผู้ที่มาเยี่ยมชม
ผมเตรียมข้าวซอยไว้แล้วครับ
ขออย่างนี้คุณผู้ชมค่ะขออนุญาตแล้วกันนะคะ
อยากจะรู้จริงว่าหน้าตาข้าวซอยของบ้านนี้เนี่ยนะคะจะมีความพิเศษกว่าที่อื่นหรือเปล่า
ถ้ายังไง เดี๋ยวคุณอามานิตค่ะขออนุญาตพาไปทัวร์หน่อยได้ไหมคะ ครับ ครับได้ครับ สู่ซ่อเพลงฝรั่ง แต่ข้าชอบฟังเสียงซึ้ง เอาตึงตึงตะติดตึงกะดีดซึ้งก้องป่า บ้านบนดอยบ่มีแสงสีบ่มีทีวีบ่มีน้ำประปา
หนังโฮงนวดคลับบาร์บ่มีโคลา
บนดอยซอกกินข้าวจี่บ่มีน้ำหอมน้ำปรุงอย่าง และนี่แหละค่ะชมหน้าของข้าวซอยไก่สูตรเด็ดเลยนะคะ

ถือว่ายังมาไม่ถึงใช่ไหมคุณเตี๋ย

แล้วเป็นไงบ้างร้านนี้มีสูตรเคล็ดลับพิเศษอะไรบ้างไหมคะ

สูตรลับ ถ้าบอกก็ไม่ได้ เป็นสูตรลับต่อไป

ก็เป็นอาหารชนิดหนึ่งของเมืองเหนือ
ที่ผมมีความถนัดในการทำก็เลยทำเลี้ยงแขก

ได้ทานเนี่ยยังมีเมนูเด็ดๆอะไรพิเศษอีกไหมคะ?
บางครั้งเราก็ทำเป็นน้ำเงี้ยว

สามอย่างนี้ฮะผมหมุนไปหมุนมา
แล้วแต่ว่าวันไหนจะ นึกสนุกยังไง
สัปดาห์ไหนจะนึกสนุก ที่ไหน ครับผม แต่ถ้าสูอยาก ถูกหวค่ะ
และนี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดเลยนะครับ
ของจรัญมิวเซียมถ้าใครมาต้องได้ลองฝีมือการทำอาหารของคุณเตี่ยนะคะ
วันนี้ค่ะขวัญขอขอบคุณคุณเตี๋ยหรือว่าคุณมานิดมากเลยนะคะ
ที่พามาทัวร์แล้วก็ให้ความรู้ด้วยเกี่ยวกับข้อมูลของคุณจรัญมโนเพชรนะคะ

วันนี้ขอบคุณมากนะคะขวัญคงต้องลาไปก่อนแล้ว
ลาไปพร้อมกับข้าวซอยไก่นี่แหละค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ หอมน้ำปรุงอย่างดีแต่
มี มีน้ำใจ